ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายผู้หญิงอายุสิบหกเท่านั้นนะคะถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายคือจิกหัวกระชากแล้วทำร้ายร่างกายแบบ
โอ้โหหนักมากอะ คือคลิปนี้มันจะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ชายที่ก่อเหตุค่ะครับ

มันหนีคนแล้ว มันหนีข่าวรีบอยู่แล้ว ตัวเอ็ดมัน ตัวเอ็ดมัน ขอถ้าขอตัวเอ็ดมัน แจ้งหยัง ขอ
ตายเลย เออเอามันเนี่ย ผมเยอะ
นี่ค่ะหลักฐานนี้ พ่อของน้องผู้หญิงเอาไปให้กับตำรวจสภ.ท่าบ่อเพื่อดำเนินคดีกับฝ่ายชาย
ทีนี้จากการตรวจสอบนะคะผู้ชายที่อยู่ในคลิปคือนายมินทดาอายุยี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่

หลังเกิดเหตุค่ะคุณพ่อของน้องเนี่ยคุณพ่อของน้องผู้หญิงบอกว่า
ลูกสาวรู้จักกับผู้ชายคนนี้หลายปีแล้วแต่พ่อไม่รู้จักพ่อไม่เคยคุยด้วย
พ่อรู้แค่ว่าก็ชอบพอกัน แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ
ลูกสาวกับผู้ชายคนนี้เขากลับมาจากทำงานที่จังหวัดแพร่
เมื่อวานก็เลยมาหาพ่อบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้าน
มาบอกพ่อว่าอยากกลับมาอยู่บ้าน ก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่ง
ตอนค่ำก็ออกจากบ้านไป น้องสาวพ่อโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ย
ลูกสาวเธอโดนทำร้ายนะนี่ค่ะก็เลยแจ้งความเอาไว้
ตอนนี้ลูกสาวพักผ่อนอยู่บ้านนะคะยังไม่ได้คุยอะไรเยอะ
ลูกสาวถูกแฟนนุ่มคนนี้ทำร้ายหลายครั้งแล้วด้วย
พ่อก็เพิ่งรู้แต่พ่อไม่เคยเห็นไงคะ
แล้วครั้งนี้มันเนี่ยมันมีหลักฐานชัดแบบนี้พ่อทนไม่ได้
แจ้งความแล้วค่ะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

หาไม่เจอครับมาแจ้งความแล้ว

หาไม่เจอมาแจ้งความแล้วรอบนึง
เคยคุยกับน้องผู้ชายไหมคะไม่เคยคุยกัน
ไม่รู้จักกันเลยเคยเห็นหน้าแว๊บ
แล้วครั้งนี้ยังไงคุณพ่อไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม เอาให้ถึงที่สุดไปเลย
ตำรวจควบคุมตัวนายมินทดาแล้วนะคะ
ไม่มียาเสพติดอะไรในร่างกาย
แต่พอตรวจปัสสาวะเอามันม่วงที่ตัวไม่มียา
แต่ปัสสาวะม่วงก็ควบคุมตัวไปที่โรงพัก
แล้วก็สอบปากคำนะคะตำรวจบอกเลยว่าโอ้โห
ตอนสอบปากคำดูยังเมาอยู่เลย
เหมือนคนแบบไม่มีสติเลย
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยาน

แฟนก็ไปด้วยไปรับยาระหว่างทางทะเลาะกัน
เพราะจับได้ว่าเคยมีกิ๊ก

แล้วหลังจากนั้นตำรวจบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ

เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยาบ้านะคะ

แน่นอนนะคะเดี๋ยวจะมีข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายตามมา

คือต่อให้คุณไม่ไม่เมายาก็คุณก็ไปทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้